สวัสดีครับคุณผู้ชายสวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับคุณผู้ชาย

สวัสดีครับคุณผู้ชาย

นี่กระโดดขึ้นโหนราว

นะครับ มีชาวบ้านเขาถ่าย
คลิปเอาไว้ได้นะฮะ รถเมคัน

บนรถนะฮะนี่ครับผู้ชาย

ถเมย์นะครับอีกคนนึงผู้ชาย

ราวเหล็ก ห้อยตัวโหนตัวขึ้น

นี้เลยนะครับ ขาสองข้าง
เลยมีคุณป้า

ยามตะโกนห้ามกัน ขอให้

อมฟังนะครับ ก่อนจะมีชาย

อย่างต่อเนื่อง บางช่วงก็จะเห็น

เนี่ยไปดึงคุณป้ากระเป๋ารถ

ด้านหลังรถด้วย

แล้วครับคลิปนี้เพจอยาก

ไว้นะครับบอกสงสารป้าจัง
ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ

ไม่ได้ อยากให้ช่วย

เมื่อวานนี้นะครับอยู่อยู่รถเมคัน

นี่ฮะตะโกนต่อว่า

ก็ทำร้ายกัน สาเหตุคาด